พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จพระราชดำเนิน
ไปทรงเยี่ยมรัศดรบ้านเขาเต่าริมชายหาดหัวหินจังหวัดประจวบคิรีขันธ์
เป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่ทำให้ชาวบ้านมีน้ำจืดในการหล่อเลี้ยงชีวิต
นอกจากนี้ค่ะอ่างเก็บน้ำเขาเต่าอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ยังเป็นโครงการแรกของ สามพันสองร้อยสี่ โครงการชลประทานตามพระราชดำริ
ซึ่งมากที่สุดนะคะในโครงการพระราชดำริจากทั้งหมด สี่พันหกร้อยแปดสิบห้า โครงการ

ก่อนรุ่งสาง ชาวประมงบ้านเขาเต่า อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
จะออกเรือไปเก็บอวนกลางทะเลอ่าวไทย
วิถีชีวิตประมงน้ำเค็มอยู่คู่กับชาวบ้านเขาเต่ามาตั้งแต่ในอดีต
เมื่อก่อนก็ทำอาชีพประมงอย่างเดียวครับ

ท่านคงมาเล็งเห็นนะว่า อาชีพประมงพอหน้ามรสุมปั๊บ
ชาวบ้านเขาก็เต่าเขาก็รู้สึกว่าจะมีความ อด
จะมีอาการอดเพราะว่าลมลมมาสูงมาเข้าทำได้อาชีพเดียวไง
ด้วยพื้นที่เขาเต่าติดกับน้ำเข็ม
ทำให้ที่นี่ขาดแคลนน้ำจืดสำหรับอุปโภคและบริโภค
ไหวไหมลูก ผมเป็นเด็กๆเนี่ย

บ่อน้ำเนี่ยเชื่อไหมไปรอน้ำยันสี่ทุ่ม

ถึงมีน้ำในเมื่อก่อนเนี่ยในหมู่บ้านก็มีอยู่ประมาณห้าสิบครอบครัวได้

น้ำเนี่ยกว่าจะได้แต่สองปี๊บเนี่ยต้องไปรอยันสี่ทุ่ม
ท่ามกลางความทุกข์ยาก แต่ก็ไม่พ้นพระเนตรพระกันของในหลวงรัชกาลที่เก้า
จึงทรงขับรถพระที่นั่งด้วยพระองค์เอง
เสด็จพระราชดำเนินไปยังหมู่บ้านเขาเต่าเป็นครั้งแรกเมื่อ ห้าสิบแปด ปีก่อน
เพื่อส่งเยี่ยมราษดรและส่งศึกษาสภาพภูมิประเทศด้วยพระองค์เอง
ในในสมัยนั้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง สภาพอาคารบ้านเรือน ของราษฎรในท้องถิ่นนี่ยากจน ขาดแคลน
ทำมาหากินไม่ค่อยจะพอกินพอใช้ ฝนฟ้าก็ตกไม่ต้องตามฤดูกาล
อาชีพที่เป็นหลักเป็นแหล่งก็ไม่ค่อยมี
เวลาพระองค์ท่านขับรถจิ๊บ
ผ่านมา คิดว่าพระองค์ท่านคงได้ได้พบปะกับราษฎรในท้องถิ่น
ที่เดินทางมาตักน้ำยังเชิงภูเขาเตาด้านทิศใต้ อยู่เป็นประจำ
สี่ปีต่อมาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์
ในการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเขาเต่าพร้อมๆกับถนนโดยรอบ
และถนนเข้าวัดเขาเต่าในปี สองพัน
ก่อสร้างแล้วเสร็จเป็นโครงการชลประทานตามพระราชดำริแห่งแรก อ่างอ่างเก็บน้ำที่ จะจัดสร้างขึ้นนั้นเป็นทุ่งตะกา
อย่างหนึ่งที่ที่เราลืมไม่ได้มัน

ที่มันเกี่ยวเกี่ยวข้องกับพระองค์ท่านนะ

แล้วก็อยากจะช่วยนั่นช่วยนี่

วันนี้บ้านเขาเต่าที่เคยแห้งแล้งขาดน้ำจืดกลับเต็มไปด้วยสาธารณูปโภคที่ช่วยเติมเต็มให้ชาวบ้านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากพระราชวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเปลี่ยนแผ่นดินที่กันดารเป็นท้องน้ำชุบชีวิตชาวบ้านเขาเต่าให้ชุ่มเย็น
โปรดติดตามตอนต่อไป